แต่ว่าก็แล้วแต่คนเสี่ยงโชคเมื่อวานนี้
สำหรับคนที่เสี่ยงโชคก็ตรวจเลขกันหน่อยนะครับ

เรามีพื้นที่อยู่แค่นี้ไม่งั้นอยากให้ตรวจให้ครบเลยนะ

นะครับรางวัลเลขหน้าสามตัวครับคุณ

อันนะคะ อ่านะฮะเลขท้ายสามตัวครับ

สองหกแปด ศูนย์แปดเจ็ด ออดออด ออดออดโอเค

นี่คุ้นเหมือนเมื่อวานนี้เรามีเลขมหาทักษะใช่ไหม
คุ้นคุ้นเดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดู
รางวัลเลขท้ายสองตัวคุณ เก้าแปด

ขอดู คุ้นแต่จำไม่ค่อยได้

ไปเติมศูนย์เอาอีกสักนิดนึง
เราจะรู้ได้ไงนะว่าต้องเติมอะไร
มีอะไรโอ้โหมีอื่นอีก

เมื่อวานนี้เลขเด็ดไทยรัฐของอาจารย์นบไทยรัฐ

เราก็ส่งเสริมให้ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

ส่วนใครที่ยังตรวจไม่ครบ

นี่ตรวจผลสลากลอตเตอรี่หน้าสอง

เช้านี้ในช่วงเริ่มต้นของเรามีทั้งหนังสือพิมพ์
มีทั้งเลขสลากมีทั้งดวงครบแล้ว

ใช่เชื่อว่าเมื่อวานนี้ชีวิตหลายคนสดใส
ยิ่งกว่าเปิดไฟสิบห้าล้านดวงอีก

ก็เดินเร่ขายเมื่อวานวันสุดท้ายก็ต้องรีบขาย

อ่าแล้ว แจ็คพอตถูกรางวัลที่หนึ่ง

ได้ไปคนเดียวเลยค่ะ ยี่สิบสี่ ล้านบาท
โอ้โหต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะที่คนไม่ซื้อ

ส่วนเขาบอกว่าแฟนคลับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีเฮนะคะ
เพราะว่าได้โชคจากไทยรัฐมาเนี่ยสามงวดซ้อนแล้ว

ไปดูหน้าค่าตากันหน่อยดีไหม อยากดูฮะ
พาไปดูตัวเลขจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันก่อนเลยนะ
เขาบอกว่าแม่นยำระดับที่คอหวยหรือผู้รักการเสี่ยงโชค

เราคอยติดตามกันมาแทบจะทุกงวด
ยิ่งกว่าดาราศิลปินที่ชื่นชอบไปอีก

เขาบอกว่าสถิติเนี่ยสามงวดล่าสุดเข้าเป้าหมดเลย

อย่างที่คุณผู้ชมดูที่เราเปรียบเทียบให้ดูกันเมื่อสักครู่นี้

ไปตีกันใหม่ก็ถูกกันไปหลายคนเลยเหมือนกันนะคะ

ก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกมีศูนย์แปดเจ็ดใช่ไหมที่ถูก

ส่วนงวดสองพฤษภาคมค่ะถูก

แล้วก็มีเลขสามตัวหลังศูนย์สี่หกด้วย
แต่งวด สองพฤษภาคมมาตรงๆนะ ศูนย์สองเนี่ยซึ่ง
ใช่เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเลขเห็นชัดเลย

บนล่างล่างบนเฉียงขึ้นเฉียงลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ส่วน สิบหก เมษายนค่ะก็ศูนย์
แล้วก็มีสามตัวหลังห้าสองสามนะคะ
เพราะว่าตัวเลขให้มามี ศูนย์ สอง สาม ห้า แล้วก็เก้านั่นเอง
ชัดเจนนะชัดเจนเลยเนี่ย
ก็กลับกันไปกลับกันมาก็ได้กันไปหลาย
แต่ว่าอยู่ที่การจะพลิกผันไปนะฮะ

บางคนพลิกถูกก็ถูกบางคนพลิกพลาดก็พลาด

พาไปดูหน้าตาเศรษฐีใหม่กันหน่อยดีกว่า

นี่คือนายบุญช้อยวิวัฒวานิชวัย หกสิบห้า ปีนะคะ
บอกบ้านเลขที่ดีกว่าเดี๋ยวคนจะไปหาเยอะ

อาชีพรับจ้างทั่วไป
ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ชัดเจนเลย

คุณเล่าข่าวไปก่อนผมดูให้
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินไปเลยนะคะหกล้านบาท
เขาบอกว่าจะแบ่งให้ลูกส่วนหนึ่ง
แล้วก็เก็บไว้ใช้ในครอบครัวส่วนหนึ่งด้วย
เขามีเคล็ดลับด้วยนะว่าทำยังไงถึงรวย

แล้วผลบุญก็จะส่งให้คุณถูกหวย

ยินดีด้วยในแต่ละคนหน้าตายิ้มแย้มชีวิตสว่างสวัยเชียว
เราอยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้น
รอไปก่อนไปต่อกันที่ระยองคุณสืบสกุล

นางการสิริโพมณีชนลรัฐนะฮะ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีคุณพี่ท่านนี้อยู่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยอง
เป็นพนักงานบริษัทที่แพ็คนะฮะในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ

แล้วก็คุณพี่วันนิดากังวานสุระอายุสี่สิบสองปี
อยู่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ลงขันกันซื้อลอตเตอรี่หนึ่งเล่มหนึ่งร้อยใบในราคา แปดพัน บาท
ถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมรางวัลข้างเคียง

โอ้โหเขาลงเขาเขาเลือกคู่ถูกเนอะ

เล่มหนึ่งร้อยใบเนี่ยจะมีใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

แต่ที่แน่จ่าย สองพัน จ่าย แปดพัน แต่ได้หลายล้าน

ว่าดวงเขาสมพงษ์กัน สมพงษ์กัน

นางศรีวิลัยชาดาเป็นสาวโรงงานวัยสามสิบเก้าปี

ก็ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปู

แต่ที่ทำงานคืออุตสาหกรรมคนเยอะตามไม่เจอหรอก

นี่แหละค่ะคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่ยืนยันนะได้เงินมาหกล้านบาท

ก็จะยังคงเป็นสาวโรงงานต่อไปตามเดิมนี่แหละ

เป็นเศรษฐีในพริบตาหกล้าน
คิดว่าจะได้ชาตินี้ได้จับเงินหกล้านไหมครับ

ยังเลยร้านเดียวยังไม่เคยเห็นเลย

รอของอิชิตันอยู่มาครึ่งปีแล้ว

ยาที่ดีกว่ายาเสน่ห์ใดคือการถูกหวยใช่ไหม?

แต่แหมคุณพี่เขาคงชอบเสียงนะ

จังหวัดเลยพ่อค้าดวงเฮงคุณสืบสกุล

เพราะว่าตัวเองเป็นคนขายแล้วขายไม่หมด

ซื้อมาขายไม่หมดแบบนี้ขาดทุนทำยังไง
ปรากฏถูกรางวัลที่หนึ่ง
และ เท่าไหร่ เท่านั้นไม่พอ
ถูกรางวัลข้างเคียงด้วยรวมเกือบยี่สิบห้าล้านบาท

ผู้โชคดีคนนี้ก็คือนายรังบุญกุนะคะวัยสามสิบหกปี
เป็นชาวอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยค่ะ

ครับ ขายไม่หมด
ดันเหลือหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดอยู่สี่ใบ สี่
ใบก็ใบละหกล้าน หก สี่ ยี่สิบสี่ ล้านบาทไง ไม่พอ

ผมอยากไปสัมผัสมือคุณพี่เนี่ยมือคุณพี่แปะอยู่ใช่ไหม

ไม่เปิดเผยใบหน้านะ เห็นแบบเป็นมุม
ขอขูดดวงจากมือคุณพี่หน่อย
ดีใจด้วยนะยินดีกับทุกท่านเลยที่เมื่อวานี้ตรวจสลากไปพร้อมกับไทยรัฐทีวีและท่านก็ถูกด้วย
ใช่แต่ก็ดีใจทุกครั้งที่เวลาเราอ่านข่าวคนที่บุญหล่นทัพแบบนี้เนี่ย
มักจะเป็นคนที่เขาต้องใช้เงินมีค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายอาจจะมากกว่ารายได้
ก็ดีใจด้วยที่มีเงินไปจุนเจือในครอบครัว
ทั้งช่วยของเรื่องของลูกบ้างเรื่องของการใช้ชีวิต
แล้วก็ทำบุญด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขนะฮะใช้เงินให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญในครั้งหน้าในงวดถัดไปนะครับ
เขาจะมีการออกสลักสัญจรกันไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณ

ใครที่อยากจะไปชมการถ่ายทอดสดชมการหมุนเลขต่างอาณาเป็นสักขีพยาน

เจอผมได้และก็แน่นอนไปดูได้ถึงวิธีการและความโปร่งใสของเขาด้วย